บาทจ่ายไป แล้วนะ จ่าย เรียบร้อยทุกบาททุกสตางค์

เปิดไปเปิดมาเจอหัวใจเล็ก

หรือว่ามีส่งจดหมายรักมาบอกเรา
เอาไปดูบินค่าไฟบินนี้กันว่ามีความแปลกยังไงนะครับ
นี่คุณเอ๊ะทำไมบินถึงมีรูปคู่รักเป็นตุ๊กตา

และเวลาเอาบินค่าไฟไปให้ยิ้มแย้มแจ่มใสกันทุกคนเลย

เพราะว่านี่ไม่ใช่บินค่าไฟธรรมดา

รูปแบบคล้ายบินแจ้งหนี้ค่าไฟประจำเดือน

มีข้อความเชิญชวนแขกเข้าร่วมงานแต่งงาน

สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี่เขาทำตามช่องเลยนะ
ครับนางสาวพการัฐขุนกำแพงคุณแจน
คุณธิน กรพรหมแก้ว คุณเบิ้ม นะครับร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์ ธินกรพรหม แก้วอ๋อ

นะครับนี่แหละครับก็คือเจ้าบ่าวและก็เจ้าสาวของเรานะครับ
การ์ดแต่งงานเขียนข้อความตอนหัวแบบนี้
เพื่อความสะดวกรวดเร็วอย่าไปช้า

หมายเหตุชำระรักบริเวณหน้างานนะจ๊ะ

ชอบเอาง่ายใส่ซองนั่นแหละ
นะครับ ก็มีกำหนดการต่างๆ อยู่ในเหมือนบิลค่าไฟแบบนี้ด้วยนะครับ
ว่าที่เจ้าสาวทำงานในตำแหน่งลูกจ้างประจำ
สำนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอทุ่งสงศ์จังหวัดนครศรีธรรมราช
บอกว่าแนวคิดการออกแบบการแต่งงานบินแจ้งหนี้ค่าไฟเนี่ย

ซึ่งเป็นพนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคมาตลอด
รวมทั้งว่าที่เจ้าบ่าวก็ทำงานอยู่ที่เดียวกันนะครับ
ซึ่งการ์ดแต่งงานที่ออกมานี้นะครับ
เป็นการ์ดแจ้งหนี้ค่าไฟเนี่ย

ทุกคนก็ตกใจโอ้แปลกดี

ไม่น่าจะหมายถึงต้นทุนนะไม่น่าจะมากนะ
ใช่แล้วเขาบอกว่าไม่เคยมีใครทำมาก่อน
ทางด้านของผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคทุ่งสง

คือผู้จัดการพนุษย์นาคเพชร
ก็แปลกใจเลยพอเจ้าบ่าวเจ้าสาวมาแจกให้

ผมเป็นผู้จัดการเองถูกทวงค่าไฟหรือไง
ไม่ใช่ปรากฏว่าเป็นการ์ดแต่งงาน
เขาน่ารักนะ นะครับ นี่ชอบจังเลยอะชำระรักบริเวณหน้างานนะจ๊ะ น่ารัก มากค่ะ
ทุกอย่างเต็มร้อยบางอย่างมีบอกเกินร้อยด้วยนะ
อน่ารัก เป็นไอเดียอีกหนึ่งไอเดียนะ